อบตมหาสนุก กลับมาสนุก

อบตขอแรง อบตขอแรง ช่วง

กงส่งพวงเข็ม
ยิงกงส่งพวงเข็ม

วัยจะทำการยิงกงให้ปี๊บห้าใบตกลงมาจากนั้นเด็กๆสองคนจะช่วยกันแกะปี๊บเพื่อเอาหาง

ตอนนี้ชาวบ้านเขาอยากจะเล่นเกมจะแย่อยู่แล้ว มี

โอ้โห โอ้โห ไม่มีพลาดแม้แต่เม็ดเดียวเลยอะ
โอ้โห โอ้โห สามสิบวิแล้วจะ หมดแล้ว สามสิบวิ แล้วนะคะ
อีกอันเดียว โอ้ โห สุด ยอด สายตาลุง นี่แบบ โอ้โหสุดยอดจริง ๆลิง ลิงเดี๋ยวลุง ไปลงไป ตามไปดูต่อ เออ มา มาพลาดลูกเดียว เอาไปต่อไป ต่อ ได้เดี๋ยว ต้องเวลาให้ ทัน ไปต่อตอน นี้ ตอนนี้ ยังไง อะไรยังไงมันพันเหรอมัน
หรือไง ได้มันขาดแก้ไขหน่อยแก้ไขหน่อยเร็ว
หมดต้องมีหก หก หก เส้นในหนึ่งพวง ช่วยกันเชียร์ หน่อย ได้หนึ่งพวงแล้ว ได้แล้วนะคะหนึ่งพวง หนึ่งอันนะฮะไปแล้วหนึ่ง
อัน แขวนแล้วแขวนแล้วหนึ่งแขวนแล้วหนึ่ง หนึ่งพวง

ลูกแล้วเอ๊ แล้วเชียร์กันหน่อยแล้ว แขวนแล้วหนึ่งอันที่สองอันที่สองแล้ว เชียร์
หมดเวลาการแข่งขันแล้วล่ะครับ
ทั้งลุ้นทั้งวุ่นทั้งตื่นเต้นเลยล่ะ

จะทำภารกิจสำเร็จภายในเวลาที่กำหนดหรือเปล่า
เอาล่ะ
สุดยอด เลยพี่ ลิง ตอน นี้

เศษด้านหลังคือ

สี่ พี่ลิงอะ สอง

วินาที โอ้โหทำไวมากเลยนะ

ความสุดยอดคืออะไรรู้ไหม

คุณลุงยิงกงได้เร็วและแม่นยำมาก

ไทยรัฐทีวีและรายการอบตมหาสนุก

ท่านนายกจะเอาไปทำอะไรหรือสามหมื่น

ก็จะไปให้กับน้องๆเป็นทุนการศึกษา
ที่มาร่วมโครงการกิจกรรมกับเราเนี่ย

ก็จะเอาไปช่วยกับผู้ป่วยติดเตียงในตำบลคูบัวของเราเนี่ยนะ
นี่ก็คือในหมื่นที่สอง นะครับครับ ผม
ส่วนหมื่นที่สามเราก็จะเอาเข้าไปช่วยในชมรมผู้สูงอายุ

รู้ว่ารายการจะมาถ่ายนะครับ
นัดชาวบ้านมาประมาณสองร้อยกว่าคน
มาซ้อมลำเลียงไข่
ซ้อมกันมาไข่แตกไปร้อยกว่าใบแล้ว

ดูว่าวันนี้จะแตกหรือไม่แตก

อบตขอท้า เอาละครับ
ตอนนี้นะฮะอบตขอท้านะครับ
ทุกคนเกรงกันมากเลยนะฮะ กลัวนะฮะ

ตอนนี้ไม่ยิ้มอะไรกับใครทั้งนั้นนะครับ

น้องน้องพลอย ตอนนี้ที่อบตคูบัวนะ
มีจำนวนคนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า คน

ถือว่าเยอะนะถือว่า เป็นอันดับต้นๆ ใช่ แล้ว

ทำไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ในเวลา หก นาที สี่สิบสี่ วินาที

จังหวัดเดียวกับทุกท่านนะครับ
ทำให้เร็วกว่าเขาคือ
จะด้วยเวลาหรือคนก็ได้ ค่ะ

งอย่าสูงเดี๋ยวหกอย่าสูง นาทีแล้ว นะคะสองนาทีแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว จะเกิน แล้วจะเกิน แล้วมันนิดเดียว ห่อไว้ ห่อไว้ ห่อ ห่อไว้ ห่อไว้ ห่อไว้ แม่ห่อไว้แม่อย่าแบะห่อไว้ห่อไว้ เร็วเร็วห่อไว้ห่อ ไว้ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วอีกแค่ยี่สิบ คนแล้ว ก็จะเกินเขาแล้วนะ ห่อ ห่อ ห่อ ห่อ ห่อห่อ ห่อ เอ้ย เร็ว เร็ว เร็วเร็วมากเร็วมากเร็วเร็วเร็วเร็ว ตรงนี้เร็ว เจ็ดนาทีแล้วนะคะถ้าเกินร้อย แปดสิบ ถือว่า ชนะ ห่อ ประคองไว้
เอ็ดเร็วเร็วเร็ว เร็ เร็ว
เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้เวลาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ป้าเร็ว เร็วเร็วประคอง ประคอง ประคอง ประคอง
เยี่ยม มากๆ เลยอะสุด ยอด นะครับผมนี่คือความสำเร็จนะครับเวลาเราสามัคคีเนี่ย
มันจะนำมาซึ่งความ

อย่าง นี่เป็นการเริ่มต้นแค่
ส่งเรื่องง่ายๆก็คือ ส่งไข่ประคองไม่ให้มันแตกค่ะ อ่า
ทำสำเร็จนะครับนายกนะครับจะเลี้ยงข้าวกลางวันพวกเรานะครับ

ม อ่า สุด ยอดนะครับผมช็อตนี้ดีใจสุดๆ
ทำสำเร็จนะครับสถิติใหม่

ด้วยสถิติ สองร้อยยี่สิบห้า คน
ภายในเวลาเจ็ดนาทีสามสิบเอ็ดวินาที
ยินดีกับอบตคูบัวด้วยจริงครับ
และในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตคูบัว
มีบ้านนะครับ มีแต่ในบึงบัว ชื่ออบตเฉยๆ ครับผม ไม่ใช่มันชื่ออบตเขา ใช่แล้วค่ะเอาล่ะและต้องขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญสุดสวยของเราน้องเชียร์ที่คำพรค่ะ ขอบคุณครับ และต้องขอขอบคุณสิ่งสำคัญ

สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะครับ
อบตมหาสนุกทางไทยรัฐทีวี สามสิบ
ทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็น
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคี
ยกตำบลวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาแล้วครับคำถามประจำสัปดาห์เพื่อให้คุณผู้ชมลุ้นรับ
ของที่ระลึกจากอบตคูบัวจังหวัดราชบุรี
พร้อมเสื้อจากรายการอบตมหาสนุกจำนวนสองรางวัล

ชาวบ้านต้องออกไปตามหาวัตถุดิบอะไร
ระหว่างหนึ่งบอนหรือสองหยวกกล้วย
วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้

ตอนนี้เราอยู่กันที่อบตหัวทุ่ง
อำเภอลองจังหวัดแพร่
มีรถสักสี่ห้าคันหรือยังตอนนี้